ส่วนข่าวแรกวันนี้ค่ะเป็นเรื่องของเมื่อวานนี้
เป็นบรรยากาศและเป็นข่าวที่หลายคนติดตามนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของการเบิกตัวพันธุ์ตำรวจโทบัญญิน
เพื่อที่จะมาตรวจพยานหลักฐานคดีอุ้มฆ่าพี่ชายผู้พิพากษานะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะหลายคนจับตามองเพราะว่ามันมีข่าวออกมาว่า
มีแผนชิงตัวหรือเปล่ามีแผนแหกคุกหรือเปล่า
ตำรวจของกองปราบรามยืนยันว่ามี
เพราะฉะนั้นแล้วคำยืนยันที่ออกว่าออกมาว่ามี
ก็จะต้องมีการคุมเข้มในช่วงของการควบคุมตัว
จากเรือนจำมาที่ศาล
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศคือเริ่มกันตั้งแต่ช่วงเช้าเลยค่ะ
นาฬิกาสามสิบนาที
เจ้าหน้าที่ราชธรรมจัดชุดปฏิบัติการพิเศษเรือนจำกลางบางขวาง
และชุดหน่วยปฏิบัติการพิเศษฮนุมานของกองปราบปราม
และตำรวจนครบานพร้อมอาวุธครบมือกว่า ยี่สิบ นายค่ะ
คุมตัวพันตำรวจโทบัญญินตั้งภากรอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาร่วมกันกับพวก อุ้มฆ่าเผานั่งยางพี่ชายผู้พิพากษาศาลอาญากรุงเทพใต้
จากเรือนจำกลางบางขวางนำตัวไปที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนะคะ
ซึ่งเป็นไปตามที่สารนัดตรวจพยานหลักฐานในคดีดังกล่าวค่ะ
ส่วนขบวนรถ ที่ควบคุมตัวพันตำรวจโทบัญญินมีจำนวนเจ็ดคันด้วยกันเรียงแบบนี้แหละ
หน้าคุมหลังเลยนะ ใช่มากันเยอะเลยนะคะ
ถึงแม้ว่าจะมีการควบคุมตัวคนที่คาดว่าจะเกี่ยวข้องกับแผนแหกคุกไปแล้วก่อนหน้านี้
แต่เขาก็ยังไม่มั่นใจก็ต้องคุมเข้มแบบนี้นะคะ
หลังจากที่มาถึงศาลเจ้าหน้าที่เบิกตัวพันตำรวจโทบัญญินจำเลยที่หนึ่งเข้ามาในห้องพิจารณาพร้อมทีมทนายความ
ภรรยาและลูกสาวเรามีภาพกราฟิกให้ดูแบบนี้นะคะ
เพราะว่าสารไม่ได้อนุญาตให้เราบันทึกภาพนะคะ
โดยมีตำรวจศาลและชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานกองปราบคุมเข้มเข้มงวดมาก
ระหว่างการตรวจหลักฐานค่ะพันตำรวจโทบัญญินชี้แจงต่อศาลถึงกระแสข่าวการวางแผนแหกคุก
พันตำรวจโทบัญญินยืนยันนะยืนยันในศาลบอกไม่เป็นความจริงเพราะที่ผ่านมาถูกคุมขังเดี่ยว
ไม่ได้ติดต่อกับใครจะไปวางแผนยังไงจึงทำให้เกิดความเครียด
จนพยายามผูกคอฆ่าตัวตายประโยคนี้คือก่อนหน้านี้นะคะมีมีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะ
ทำไมจะต้องไปผูกคอฆ่าตัวตายหรือว่าจะใช้แผนนี้เป็นจุดเริ่มต้นในการแหกคุก

พันตำรวจโทบัญญิมปฏิเสธเลยไอ้ที่เกี่ยวกับเรื่องของการฆ่าตัวตายเนี่ยเครียด
ผมเครียดไงเพราะถูกคุมขังเดี่ยวไงก็เลยเครียดไม่ได้คุยกับใครด้วยนี่นะคะ
แล้วก็เอ่ยว่า ตลอดระยะเวลาที่ถูกคุมขังในเรือนจำ
ไม่เคยได้รับการปฏิบัติอย่างที่นักโทษคนอื่นได้รับ
เพราะได้รับการปฏิบัติตัวเยี่ยงสัตว์

ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ พูดในศาลเลยนะคะ และหลังจาก พูดในศาลเลยนะ
สุภาพรองผู้บังคับการปราบปรามเปิดเผยถึงกรณีที่พันตำรวจโทบัญญินพยายามผูกคอ
ฆ่าตัวตายในเรือนจำแล้วก็มีพฤติกรรมนั่งยิ้มนั่งพูดคนเดียว บอกว่าตรงนี้เจ้าหน้าที่
มองตลอดเวลานะคะเพราะไม่ไว้วางใจมองว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นอุบายหรือเปล่า
หวังผลให้ได้ออกไปรักษาตัวในโรงพยาบาล

ที่เจ้าหน้าที่นำตัวไปโรงพยาบาลหลบหนี
ฟังเสียงรองผู้บังคับการปราบปรามหน่อยค่ะ
หรือพฤติกรรมที่เราพบ
เหมือนการนั่งคุยและยิ้มคนเดียว
สิ่งบอกเหตุเหล่านี้นะครับ

มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราเห็น

เราก็มองว่าการที่เขาจะหนี

เจ้าพนักงานได้ครับโอกาสที่เขาจะง่ายสุดก็คือการเข้าไปอยู่สถาน

แล้วในส่วนของเรื่องของแผนการแหกคุกเนี่ย
ทำไมต้องมีรถดักหน้าดักหลังเจ็ดคันคุ้มกันอะไรแบบนี้นะฮะ
มีผู้เกี่ยวข้องไม่น้อยกว่าสิบรายเขาแบ่งทีมเป็นสองส่วนนะคุณ
หนึ่งคือตอนนี้มีการสั่งการจริงเพื่อหวังจะชิงตัวบนทางด่วนด้วยซ้ำไป
ทำให้ต้องมีรถนำขบวนถึงเจ็ดคันดักหน้าดักหลังกันไป
เพราะว่ามีข่าวว่าจะมีการชิงตัวเขาบนทางด่วนระหว่างคุมตัวไปสารจังหวัดพระขนงด้วย
แต่ว่าแผนนี้ไม่สำเร็จก็ล้มเลิกไป
บีบบังคับให้ปล่อยตัวด้วย
อีกหนึ่งเรื่องที่มีข้อมูลออกมาจากคนที่ถูกจับไปก่อนอันนี้คือในโจกับในท็อป
บอกว่าจะมีการระเบิดข้างเรือนจำ
ล้มเสาทงเอาไปปีนข้ามกำแพง

เขาบอกว่าประเด็นนี้มันเป็น
การพูดในหมู่ผู้ต้องขังด้วยกันนะฮะว่าจะมีการทำแบบนี้
แต่ประเด็นนี้ไม่ได้มีการวางแผนจริงนะฮะ
แต่เรื่องของการวางแผนแหกคุกมันมีอยู่จริง
แต่ว่ากระบวนการจะทำอย่างไรเนี่ยก็ต้องอยู่ในการสืบสวนต่อไป
สุดท้ายเนี่ยพันตำรวจโทบัญญินก็โดนไปหนึ่งข้อหาอีก
เพิ่มเติมนอกเหนือจากการอุ้มฆ่านะฮะ
แล้วแต่ละคดีเนี่ยข้อหานักทั้งนั้นเลยนะคะ